สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันนะฮะวันที่ฝนกำลังจะตก เหมือน วัน โอ้ย ตกแล้ว
มิ้นเจอมาแล้วตอนบ่าย พี่อยู่แบบว่าไปไปไปกับไปไปเจอคุณไอแอนทองประสมอะ

มันคือแบบมันอบเหมือนไมโครเวฟจริงนะ
แล้วเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งวันนี้ทางไทยรัฐของเราเอง

เขาจะบอกว่าปรากฏการณ์ที่หลังจากตุลาคมเนี้ย
ฝนตกจงดีใจและรู้จักกักเก็บมันเอาไว้
เพราะหลังจากนี้อีกสามปีเนี่ยเราจะไม่มีน้ำ

ปรากฏการณ์ลานีย่าครั้งนี้มันกำลังจะสอนให้เราว่าจะไม่มีน้ำ
ก่อนที่จะพูดถึงแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีน้ำปุ๊บเนี่ย

แล้วคราวนี้ความร้อนไอ้ขึ้นความร้อนรานียาเอลนิโย
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลานีย่าสามปีเต็มที่เราเจอกันมาคือลานีย่า
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเจอเอลนิโย
ฝนจะตกมันจะไม่ตกแรงเท่าที่ผ่านมาเห็นไหมคะ
มันก็จะตกแป๊บแต่จะเน้นเป็นพายุ
ใต้ฝนตกหนักภาคอีสานฝนตกหนัก เขาบอกว่าหลังจากเนี้ย มันจะเปลี่ยนไปแล้ว ภาคใต้จะขาดฝนอันดับหนึ่งภาคอี
สานจะขาดฝนอันดับสอง แล้วก็ส่วนภาคที่แบบว่าไม่ค่อยฝนตก ฝนมันก็จะตก แต่ก็จะเจอพายุอะไรอย่างเงี้ ยเพราะบอกว่าเราก็ต้องเตรียมตัวกันพอสมควร อืม ก็จะมี อืมเนี่ย ค่ะ

ใช่กรมอุตุเขาออกประกาศเตือนว่าฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะคะ
แล้วก็ต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะ
ออกประกาศเตือนเรื่องของคลื่นลมแรงนะคะ

ระบุบอกว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงเนี่ย
มีการพักปกคลุมอันดามันนะคะภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย
ประกอบกับมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเนี่ย
กคลุมชายฝั่งประเทศเมียนมาด้วย
ลักษณะแบบนี้ก็เลยจะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย

โดยทะเลอันดามันตอนบนมีความสูงของคลื่นสองถึงสามเมตรเลยนะคะ
ดังนั้นช่วงนี้เวลาจะออกเรือทีก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางด้วย
ขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือ

เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง
ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วย
โดยมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ

ตอนนี้ก็อาจจะต้องเช็คเรื่องของสภาพอากาศกันสักนิดนึงนะคะ
เพราะว่าป้องกันเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ดินโครนถล่ม
สำหรับประชาชนเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันได้นะคะ
ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
หรือว่าถ้าเป็นสายด่วนก็มีหนึ่งหนึ่งแปดสองค่ะ
อันนี้โทรได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ตอนนี้นะฮะเกี่ยวกับเขาบอกว่าโอเคละฝนตกมาแต่ก็ต้องระวังพายุ
ใช่เพราะพายุค่อนข้างจะแรงเดี๋ยวนี้ฝนตกทีพายุจะแรงพอสมควร
ก็เท่าที่เราเห็นกันในช่วงเดือนที่ผ่านมา
เทียบเวลาพายุมาทีนึงก็คือโอ้โหเห็นไหมคะ
เต็นต์เต็นต์ลอยบ้านเรือนเสียหายกันไป

หลังมันเกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะพอสมควรเนอะ

คนก็ไปตามคุณพิธาปกติคุณพิธาเนี่ยนักข่าวถามอะไรปุ๊บ

ปรากฏเมื่อวานที่นักข่าวตามคุณพิธา เกี่ยวกับว่า
เฮ้ย หุ้นไอทีวีขายไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมใช่ไหม
คือมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าไอ้ประเด็นเรื่องหุ้นที่เขาร้องเรียนกันเนี่ย
ว่าคุณพิทาถือหุ้นสื่อก็คือไอทีวีเนี่ยเห็นว่าขายไปแล้วนะ
เมื่อวานทุกคนบอกเอ้าตกลงขายจริงไม่จริงเพราะว่ามันเงียบมาก
เมื่อวานก็เลยไปตามคุณพิธาไม่ตอบนะ
ไม่ตอบ บอกว่าเลขาชี้แจงไปแล้วครับ
ซึ่งเอาง่ายคือเลขาคือเลขาที่การพัก

แต่ปรากฏว่าปกติเขาอ้าวทำไมคุณพิทาเปลี่ยนไป

ทำไมคุณพิทาปกติเจอสื่อจะให้ความร่วมมือกับสื่อว่า

ปรากฏว่าวันนี้มันเป็นคิวของเขา

ว่าถึงเวลาเยือนพักเพื่อไทย

คือของพักเขาก็จะมีกาแฟส้ม
ของเขาจะมีกาแฟส้มแล้วก็กินมิ้นช็อกเขาบอกว่าเขากินแต่มิ้นช็อกอะ
เขาบอกเขาขอกินมิ้นช็อกก่อน แต่ขนาดเดียวกันเขาบอกกินมิ้นช็อกเสร็จมันสดชื่นนี่
ขอกินกาแฟส้มต่ออีกอืมอยากจะกินด้วยกันสองแก้วเลย
มันเป็นเป็นนัยยะอะไร ได้เหรอแม่มากินด้วยกันสองแก้วได้ไหม อืม เราเราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้เราก็กินได้ นี่
อ่าใช่เราซื้อสองแก้วแล้วกินสองแก้วอย่างนี้
ถูกต้องป่ะแบบหมายถึงว่าทุกคนถามมิ้นช็อกเป็นยังไงที่ที่ตึกแกรมมี่ ป่ะวันนั้น เชื่อไหม เออคือไปทำเองมันก็ไม่ได้ กลายเป็นแบบว่าทุกคนบอกอยากกินอยากกินแล้วทำไมก็ก็เดินไปซื้อที่ที่ตึกพรรคเพื่อไทยเออสั่งมาให้ หน่อยอย่างนี้ คือต้อง กินแบบ original ตรงนี้ด้วยใช่ไหม อ๋ออืม

ขายดีมากมัน ขายดี

สมมุติสั่งจองไว้ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับบาร์ของพักเก้าไกร
ปรากฏการณ์บาร์ของพักเก้าไกลไม่เหลือของขายเลยน้อง

ใช่คุณนายชอบบอกว่าใจเย็นไม่เหลือของขายแล้ว
คือประเด็นว่าถ้าถ้าต้องย้อนกลับไปเนี่ย
จำชื่อพี่จตุรงสุขเอียดได้ใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่รู้นะแต่พอไปตรวจสอบดูเนี่ย
คือหนึ่งเหมือนมันมีการซื้อขายหุ้นนอกตลาดเกิดขึ้น
มันก็เลยทำให้หุ้นเหมือนกับว่า

มีแนวโน้มบอกก่อนว่ามีแนวโน้มเฉยนี่เป็นความคิดเห็นของพี่จตุรงค์สุขเอียดนะ
แต่ว่าสัญญารายการดังหลายอันของเขาเขาก็ยังมีอยู่มันแค่ไปลงช่องอื่น
เออคือถ้าเกิดสมมุติว่าชนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะคืนชีพไหม
ในฐานะที่เคยทำงานเคยเคยมีอะไรกันไปลงช่องอื่นคือแค่กระจัดกระจายกันออกมาหรือเปล่า

หมายถึงตัวทีมงาน แต่ละคนเหรอ ตัวทีมงาน อย่าง
ทีวีสมัยนั้นหมดนะไอ้มงไอเมย์อะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าแบบก็ไม่รู้ว่ามันจะฟื้นคืนชีพไหม

ปกติรายการส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเขาฉายที่ช่องไหน
เขาจะมีการปรับเปลี่ยนย้ายช่องมันต้องเปลี่ยนชื่อรายการ
ปกติเปลี่ยนหมดเลย อันนี้ไม่ใช้อันเดิม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ประเด็นคือเขาบอกว่าพอมันมีการซื้อขายหุ้นนอกตลาดปุ๊บอะค่ะ
หรือว่ายังยังอยู่ยังคงอยู่นึกออกใช่ไหมคะ

ประเด็นคือมันซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ไงพี่มด

ทีนี้เขาบอกว่ามันมีการเปลี่ยนมือกันเมื่อปี

แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนมือ

ค่ะ ใช่แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่า ถูกต้องไหมคะ

ทำไมถึงมีคนมาซื้อหุ้นที่มันไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ
อันนี้เขาแค่แบบเหมือนตั้งข้อสังเกตเอาไว้เฉย

นั่นก็คือขายไปแล้ว ขายแล้วขายแล้ว

หรือกิจการโทรคมนาคมได้นับตั้งแต่วันนั้นคือ เจ็ด มีนาคม ห้าสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งผลของการบอกเลิกสัญญานี้เนี่ยทำให้สิทธิ์ในคลื่นความถี่นี้
กลับไปเป็นของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วสำนักงานปลัดสำนักนายกเนี่ย
ก็คือให้กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการต่อ พอพระราชบัญญัติมีผลใช้บังคับ
กับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่มันเป็นเรื่องที่ต้องมีการตัดสินกันจนถึงปัจจุบันนี้
ทีนี้ สิบหก มีนาคมปี ห้าสิบ ศาลเนี่ยแต่งตั้งให้คุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกของคุณพ่อ เพราะคุณพ่อเขาเสียใช่ไหมคะ
เขาก็ได้รับมอบหมายจากทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของคุณพ่อให้รับโอนหลักทรัพย์
ซึ่งหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่เป็นกองมรดกคุณพ่อที่คุณพิธาถือครองแทนทายาทอื่น
ซึ่งมันมีหุ้นอยู่อีกหลายตัวที่ถูกเพิกถอนหุ้นสามัญจากตลาดหลักทรัพย์
แล้วก็เป็นหุ้นที่ไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้ว
ก็แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปช.
แล้วก็แจ้งเรื่องนี้ด้วยอย่างเปิดเผยและบริสุทธิ์ใจ
แล้วอนาคตใหม่ก็ถูกยุบพัก
คุณพิทาได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เขาและสสพักก้าวไกลทุกคนก็ปฏิบัติหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่
และการเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็ได้รับคะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง
ท่ามกลางกระแสวิภาควิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องถือหุ้นสื่อของผู้สมัคร

เพื่อมาเล่นงานผม
ต้องเคารพทงชาติแล้วอะค่ะเดี๋ยวมาเล่าต่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะมีพลเอกประวิทย์ออกมาถามว่าจะไปร่วมมือกับเพื่อไทยหรือเปล่าด้วย
เออเดี๋ยวมาเล่าต่อเคารพทงชาติแป๊บเดียวนะคะ
แล้วก็ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้
สุดท้ายนักข่าวก็ยังถามว่าตกลงคุณพิทาขายหุ้นไปแล้วใช่ไหม
คุณพิทาก็บอกว่าผมต้องชี้แจงให้ทำความเข้าใจก่อน
ที่นักข่าวมาถามว่าขายขายเนี่ยมันไม่ใช่การซื้อขาย
เพราะอย่างที่บอกมันซื้อขายในตลาดไม่ได้แล้ว
ในฐานะกองมรดกคุณพ่อปรึกษาหารือกันแล้วว่า
ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้

อันนี้คือบอกขอความเข้าใจกับสื่อก่อนที่คนมาถามว่าผมขายหรือยังผมขายหรือยัง
ผมปรึกษากับทายาทและโอนให้ทายาทถือโดยสิ้นเชิง
เท่ากับว่าเขาไม่ได้ครอบครองอันนี้แล้ว
มีเสียงคุณพิทาด้วยใช่ไหมขอฟังหน่อย
ไม่ใช่ขาย แต่โอนให้ทายาทเรียบร้อยแล้ว

ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมมั่นใจในข้อกฎหมายนะครับแล้วก็มั่นใจในหลักการของผม

ไม่ได้ โอนก่อนหรือหลังการเลือกตั้งนะครับ ก็โอนในช่วง
ที่มีการหาเสียงใช่ไหมคะอ่าแล้วแล้วทายาทนี่คือพอ

ครอบครัวแต่ว่าเป็นการโอนไปให้ทายาท ใช่ค่ะ

คุณพิทาบอกว่าผมมั่นใจว่าก่อนที่ผมจะโอนหุ้นไอทีวีเนี่ย
บริษัทไอทีวีไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้ว
แล้วก็มั่นใจในข้อเท็จจริงในอดีตด้วย
แต่ข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้

ไอทีวีจะถูกทำให้ฟื้นคืนชีพเป็นสื่อมวลชนหรือไม่
ย้ำว่าไม่ได้โอนเพื่อหนีความผิด
หลายคนบอกว่าอ้าวกลัวผิดใช่ไหมก็เลยโอนหนี

เพื่อความชัดเจนคือข้อที่จริงในอดีตมันไม่ผิด

ใช่เขาก็เลยโอนหุ้นให้ทายาทอื่น
เพราะไม่อาจคาดหมายได้ว่าหลังจากนี้
ไอทีวีจะมีกระบวนการถูกทำให้ฟื้นคืนชีพเป็นสื่ออีกครั้ง

ชัดเจนนะคะอันนี้จากคุณพิธานะ
แต่วันนี้ก็มีคนเอาไปเรื่องไปร้องกรกต.

ถ้าวันหนึ่งคุณพิธาได้เป็นนายกนี่ต่อสู้มาอย่างยิ่งใหญ่จริงนะ

ใช่ค่ะ ซึ่ง ก็มีเออรอกกตรับรองก่อนอันดับแรกอะก็มีคนไปถามพล
วิทย์เหมือนกันในเรื่องนี้นะคะพลเอกประวิตรณปัจจุบันนี้ก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้วถูกไหมคะ
พลังประชารัฐนี่จะเป็นตัวแปรสำคัญ

ดูสายตาดูสายตาเออ อยากฟังเสียงแกจังเลย

คิดถึงใช่ไหม คนให้ทำความผิดด้วยหรือเปล่าก็ต้องดูนะ

ก็ถามว่าเออพักพลังประชารัฐเนี่ย

ถ้ามันเกิดทางตันการเมืองจากการถือครองหุ้นไอทีวีของคุณพิธาจริง

เราไม่ได้ยินคำว่าไม่รู้มาจากบิ๊กป้อมมานานแล้วนะฮะ

เพราะตอนตอนช่วงหาเสียงนี้แกรู้เยอะ

ปรากฏว่าเนี่ยนานทีหลังจากเลือกตั้งมาอาทิตย์ที่สี่

เอ้าตอนนี้พลังประชารัฐ

ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหม
ยิ้มก่อน อ่อน ยิ้มแล้วก็ส่ายหัวยิ้ม

พลังประชารัฐดำเนินการอะไรอยู่หรือเปล่า
หรือว่ารอผลการรับรองสอสอจากกรกต.
ป้อมยิ้มพยักหน้าแล้วบอกว่า

แล้วเนี่ยมันมีกรณีที่บอกว่ากรกต.

กังวลไหมว่าจะเป็นสอสอของพลังประชารัฐด้วย
บิ๊กป้อมส่ายหัว
คือไม่ตอบแต่ส่ายหัวอยากเห็น action แก มีไหม ไม่ตอบอะไร แล้วก็คำถามสุดท้ายมีการเตรียมการเอาไว้ไหมถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย
พลังประชารัฐต้องจับมือกับเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล

เพราะนะตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อไทยก้าวไกล

แต่คราวนี้ที่จะเดือนแล้วยังไม่รับรอง

หลังจากนั้นก็คือจะเปิดจะเปิดสภา

แต่ว่ามันมีกรอบระยะเวลาที่มันจำเป็นต้องทำให้

ถ้าวันโหวตมันยังไม่ได้ล่ะ

แบบยื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตอนนี้มันก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวของหลายกลุ่มแล้วนะ

มันมีการเคลื่อนไหวของหลายกลุ่มแล้วนะ
แต่คราวนี้ถ้าสมมุติมันโหวตสอสอมันจบแล้ว
แต่คราวนี้มันไม่ได้จบที่สอสอไง ใช่
เอาประกาศรับรองสอสอก่อนว่าสุดท้ายแล้ว ได้กี่คน
เอาที่แบบชัดเจนตรงนี้ก่อนว่าได้กี่คน
มันต้องได้ห้าร้อยสิลูกแต่จะโดนสอยกี่คน

คำว่าห้าร้อยมันต้องได้ห้าร้อย

ที่เขาบอกว่าสมมุติยี่สิบคนตอนนี้ที่อาจจะโดนไงแม่มันก็

อ้าวแล้วเวลาตันโหวตจะแพ้หรือเปล่า
ก็อยู่แต่ว่าพักไหนเสียตรงไหนไป

เขากำหนดแค่มากกว่ากึ่งหนึ่งสองในสามอย่างเงี้ยเออ

ก็ไม่รู้เนอะก็ต้องรอรอกรกตเท่านั้น

ถ้าสมมุติฝั่งของประชาธิปไตยหายไปยี่สิบ
ตอนนี้ที่ยังไม่หายอะสามร้อยเจ็ดสิบหกยังหืดขึ้นคอกันอยู่เลย ยังไม่ถึงตอนนั้น
สอสอจบมาแค่สามหนึ่งสาม ใช่ไหม สามหนึ่งสาม ไปหาที่ไหนอีกห้า อืม ใช่ค่ะ
หกสิบคนอะ อ่ามีนักนักวิชาการอิสระที่เขาเริ่มมาที่ประกาศตัวว่ามาแน่ๆแล้วอะ มีหกสิบสามคน
ที่แบบว่าเขาเขาบอกว่าเขามาเขายกมือให้แน่

แต่ขนาดเดียวกันสิ่งหนึ่งที่คนติดตามกันก็คือ
เกี่ยวกับสวยสติ๊กเกอร์

ในตำรวจหลายหลายคนที่อยู่ทางหลวงเนี่ยค่ะปรากฏโดนเอี่ยว

สวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกเนี่ยนะฮะพลตำรวจตีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
เผยว่าจากการร่วมประชุมกับทีมสืบสวนคดีเรียกรับเงินสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นมีรายชื่อตำรวจของบังคับการตำรวจทางหลวง ห้าถึงหก นาย ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะ
โดยภายในหนึ่งถึงสองวันนี้ก็จะเรียกตัวมาช่วยราชการก่อนเพื่ออะไร
เพื่อจะสอบสวนเอาผิดทางด้านอาญาส่วนพฤติการของตำรวจชุดนี้จะเป็นอย่างไร
ณตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผย แต่จากการสอบปากคำกลุ่มผู้เสียหายให้การเป็นประโยชน์พบว่า
มีการกระทำเข้าข่ายความผิดที่ชัดเจน นะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีผู้กระทำความผิดมากกว่าหกคนหรือหกนาย นะครับ
มีการกระทำเข้าข่ายความผิดต้องขอเวลาให้ชุดสืบสวนรวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนก่อน
สำหรับผลการตรวจสอบข้อมูลสวยของแต่ละกองกำกับการนั้น
ตนรับรายงานมาแล้วตอนนี้อยู่ในระหว่างตรวจสอบอยู่นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตนยังสั่งการให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบตามสถานีตำรวจทางหลวงต่างๆอีกห้าสิบจุด
โดยเฉพาะเข้าไปตรวจตามด่านชั่งน้ำหนัก ไปดูตามด่านชั่งน้ำหนักจะรู้ว่ามันเกินหรือไม่เกิน
ที่เคยมีเรื่องร้องเรียนว่าแหมเวลามันมีสติ๊กเกอร์เนี่ยแหมมันผ่านได้ง่ายเนอะ
ใช่เหมือนแบบมองไม่เห็นผ่านไปเลย อ่าน้ำหนักวิ่งขวาผ่านอะไรอย่างเงี้ย ลื่นปลื๊ดใช่ไหมลูก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปเช็คหมดเลยไอ้ด่านชั่งน้ำหนักห้าสิบจุดเนี่ยนะที่เคยมีเรื่องร้องเรียนเรื่องสวยสติ๊กเกอร์เนี่ย
ให้ตรวจสอบย้อนหลังไปเลยอีกสองปี แล้วก็รายงานผลกลับมาโดยเร็วนะฮะทั้งนี้ยังต้องรอข้อมูลจากนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรซึ่งคนวิโรจน์บอกไม่ใช่นะใจเย็นนะ
เขาไม่ได้เป็นฝ่ายข้อมูลนะ ข้อมูลมันควรจะเป็นหน่วยงานราชการไปสืบเอาเอง
วิโรธแต่โอเคล่ะทำไปทำมาก็มีหลายคนเอาข้อมูลไปให้คุณวิโรธแล้ว
ที่จะมาให้ข้อมูลกับเจรตำรวจ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปุ๊บก็จะเป็นคุณวิโรธลักษณะอดีศร
แล้วก็สมาพันธ์รถบรรทุกที่จะมาให้ข้อมูลกับเจรตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งข้อมูลดังกล่าวน่าจะมีการส่งเรื่องมาให้ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบ

ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีการจะแจ้งข้อหาแอมสายนายเกือบแปดสิบข้อหานะคะ
เรียกว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์คดีอาญาไทยเลย

คือต้องบอกว่าผู้ต้องหาคดีวางยาฆาตกรรมเนี่ยก็คือแอมสายนายเนี่ยนะคะ
จำนวนทั้งหมดคือสิบห้าคดีมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบสี่ศพ

ล่าสุดเนี่ยก็มีการรายงานจากชุดขี้คลายคดีนะคะ
บอกว่าตอนนี้มีการรวบรวมหลักฐานจากหน่วยงานต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินหรือผลนิติวิทยาศาสตร์
ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีความชัดเจนของคดีความมากขึ้นค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการแจ้งข้อหานะคะ
แอมเพิ่มเติมคดีละ สามถึงห้า ข้อหา
รวมก็คือเกือบจะแปดสิบข้อหาเนี่ยค่ะ

ก็จะมีการทยอยแจ้งสี่สิบข้อหาก่อน

ส่วนที่เหลือยังรอหลักฐานในส่วนอื่น
แล้วก็จะมีการแจ้งภายหลังอีกเกือบสี่สิบข้อหาค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแอมเองเขาถูกแจ้งข้อหา

ปลอมแปลงแล้วก็ทำลายเอกสารหลักฐาน
ซึ่งตำรวจเองเขาเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่ม

ข้อนี้ก็คือผู้ใดปลอมปนอาหารยา

และการปลอมปนนั้นน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตราย
แก่สุขภาพหรือจำหน่ายหรือเสนอขาย
สิ่งเช่นว่านั้นเป็นบุคคลเสพหรือใช้
อันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ตราสองแปดเก้าวงเล็บหกฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการและเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่นอันนี้ต้องระวังโทษประหารชีวิต มาตราสองแปดเก้าวงเล็บเจ็ด ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้
ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่น
เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน

อันนี้ก็ต้องระวังโทษประหารชีวิต
แล้วก็ยังมีมาตราสามสามเก้าค่ะ
ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็น
ผู้นั้นกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปี
และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนบาทถึง สองแสนบาท
และความผิดตามพรบวัตถุอันตราย

เพราะจริงเขาก็จะมีข้อหาอีกแบบ
อีกเยอะมาก ด้วยความที่มัน มันมีหลายคดี เรียกว่า เม็ดเลย
พอแต่ละคดีก็มีหลายข้อหารวมเข้าไป
ทั้งหมดแล้วก็เลยเกือบจะแปดสิบข้อหา
คือเขาเก็บตรงไหนได้เข้าอันไหนเขาเก็บหมดเลยจริงนะ

ถ้าเกิดโทษก็คือต้องเอาโทษสูงสุด
โทษก็คือตอนนี้จริงระวังโทษประหารชีวิตค่อนข้างเยอะหลาย
หลายอันที่มีเนี่ยอยู่ในนี้อยู่แล้วด้วยก็ต้องไปดูอีก
คือถ้าเกิดสมมุติว่ารวมกันทั้งหมดแล้วมันมีโทษประหารชีวิตก็อาจจะ
ถ้าตัดสินประหารชีวิตจริงมันก็ต้องจบที่อันนั้นแหละ
เพราะมันคงรับอย่างอื่นต่อไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วสรุปสำนวน
เห็นตำรวจบอกว่าน่าจะสรุปสำนวนทันภายในเดือนนี้
สัปดาห์นี้ก็คือสี่สิบข้อหาก่อนเดี๋ยวจะมีการแจ้งไป
แล้วก็อันที่หลังก็คือต้อง เดี๋ยวไม่หรอกเดี๋ยวสรุปออกมาปุ๊บเพราะบิ๊กโจ๊กเขาบอกเองว่า
ตอนนี้เขาสรุปได้แล้วพอจะสรุปเดี๋ยวเราจะได้มาดูไอ้จิ๊กซอว์ที่เราคาดคะเนกันนะ
หรือแม้กระทั่งเพื่อนของคนที่ไปปล่อยปลา ชื่ออะไรนะคนที่ไปปล่อยปลาคนที่เสียชีวิต เพื่อนของก้อยที่เป็นคนสงสัยอะ
บอกตอนแรกจะไปฟ้องเพื่อนเขาด้วยนะใช่ เพื่อนเขาด้วยนะ หมิ่นประมาท ฟ้องฟ้องแอมฟ้อง ฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องแล้ว
แต่คนนั้นน่ะเป็นคนจุดเริ่มต้นที่ทำให้ต่อจิ๊กซอได้แต่ละตัว
แต่คนนี้จิ๊กซอทั้งหลายจะออกมาเป็นยังไงต้องรอตำรวจออกมาพูด
ว่าจิ๊กซอตัวนี้ที่เราต่อต่อกันมันถูกจริงหรือเปล่า ใช่ไหม อืม
อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกหมอหายเนอะ
คือถ้าจำได้มันเป็นทวิตที่ทวิตเตอร์ของน้องปุ๋ยเมฆ
ที่น้องเป็นนักร้องนักแสดงใช่น้องลบไปแล้วแต่คือแหม
อย่างที่เคยบอกเนาะอะไรที่อยู่ในโลกออนไลน์อะค่ะ
มันอยู่ตลอดไปต่อให้ลบก็จริงบางคนมันแคปทันมันอะไรทัน
เอาจริงกลับไป จุดประเด็นใช่ แต่เรียกว่าก็เป็นการจุดประเด็น
คุณอนุทงอนุทินก็ต้องออกมาพูดเรื่องนี้กันด้วย
บอกว่าแบบไม่ไหวแล้วน้องขอลาออกจากการเป็นแพทย์เป็นอินเทิร์น
ร่ำเรียนมาหกปีอยากเป็นหมอแต่ว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันไม่ใช่เลย
งานมันหนักมากคือโอ้โหตรวจคนไข้ทั้งคืน
ข้ามคืนมาเสร็จมาราวน์วอร์ดเช้าต่อ
แล้วก็ชาร์จคนไข้กองตรงหน้าอีกเป็นสี่สิบเคส
คนไข้ล้นโรงพยาบาลไปจนถึงนู้นหน้าประตูอะไรอย่างนี้
บอกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวนะกับหมอคนนึงเขาทำไม่ไหวจริง
ซึ่งประเด็นนี้เขาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องปุ๋ยเม่คนเดียว
อินเทิร์นเอยหมอเอยทยอยลาออกกันเยอะมาก
เราไปถามรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ในฐานะประธานคณะกรรมการโรงพยาบาลกลุ่มสถาบันแพทย์แห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าสถานการณ์บุคลากรทางการแพทย์
ลาออกจากระบบราชการตอนนี้คือเรื่องจริง
ไม่ใช่แค่แพทย์ไม่ใช่แค่หมอนะคะ
พยาบาลเอ่ยเพศัตว์เอ่ยออกค่ะ
พบมากในบุคลากรที่ทำงานระบบราชการต่างจังหวัด
ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่หรือเปล่า
หมอบอกไม่ใหม่นะมันคือปัญหาที่มีมานานแล้ว
แต่มันเริ่มสะท้อนให้เห็นชัดเจนมากขึ้นจากสามปัจจัย
หนึ่งคือภาระงานที่มันเพิ่มมากขึ้น
สองจากทัศนคติของบุคลากรรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไป

ครองชีพไม่สอดคล้องกับสภาวะการปัจจุบัน
โอกาสศึกษาต่อแล้วก็การถูกฟ้องร้องจากการรักษาคนไข้
สามคือหลังสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ย
ความต้องการบุคลากรในภาคเอกชนหรือต่างประเทศมีมากขึ้น
คนก็ออกจากระบบราชการไปเป็นหมอโรงพยาบาลเอกชนกันหมด
เพราะว่าค่าตอบทงตอบแทนอะไรมันต่างกัน

ทางประธานคณะกรรมการโรงพยาบาลกลุ่มสถาบันแพทย์แห่งประเทศไทย

เคยหารือกับกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ต้นปีแล้ว

ก็ยอมรับว่าปัญหาเนี่ยมันคือประเด็นเรื่องการบริหารจัดการงบประมาณ
กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
มันทำให้ภาระการทำงานของหมอเพิ่มขึ้น
โรงพยาบาลหลายแห่งเป็นระบบที่ใช้คนทำงานอยู่
ซึ่งจริงแล้วเขามองว่ามันควรที่จะใช้เทคโนโลยีมาแทนได้แล้ว
เช่นระบบสารสนเทศในโรงพยาบาลหรือการใช้หุ่นยนต์จัดยามันควรเกิดขึ้นได้แล้ว
ก็ไปถามนายกพลเอกประยุทธ์จันโอชา
วันนี้นายกประชุมคอรมอลใช่ไหมคะ

คนที่รับผิดชอบโดยตรงก็ถามไปยังกระทรวงแล้ว
เรื่องต้นก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณจำกัดในการบรรจุข้าราชการนี่แหละ
ซึ่งรัฐบาลก็ให้งบประมาณบรรจุไปแล้วสี่หมื่นคน

เพราะข้าราชการเนี่ยมันมีหลายระดับไม่ได้เป็นหมออย่างเดียว

เรื่องแพทย์ผมทราบแล้วล่ะแล้วผมก็ผมก็ติดต่อสอบถามไปทางกระทรวงแล้ว
บรรจุข้าราชการใช่ไหมซึ่งรัฐบาลนี้แหละก็ได้ให้ให้งบประมาณบรรจุไปแล้ว
จำนวนทักสี่หมื่นคนได้มั้งนะ ก็ยังไม่พออะ
มันเป็นฆาตการหลายระดับด้วยกันนะไม่ใช่เฉพาะแพทย์หรอก นะ
ก็ต้องติดตามดูแล้วกันวันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็รับเรื่องมาแล้ว
อืม ก็นั่นแหละมันมันสำคัญนะฮะเพราะว่าวันนี้เราอ่านข่าวกัน
หมอลืมนู่นลืมนี่นั่นถ้าสมมุติเรามองกลับมา
น้องเขาก็ตีแผ่ความจริงว่าวันนี้จำนวนหมออย่างเช่น
ไม่เพียงพออย่างบางคนอะเขาตีประชากรเนี่ยเท่ากับ
ยังไงก็ไม่พอ คือหมอน้อยลงอย่างที่บอกวันนี้
ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนมากขึ้น แล้วก็ ไปเปิดคลินิกส่วนตัวมากขึ้น ใช่ ค่ะ
หรืออะไรมันไม่ใช่เป็นหมอที่ต้องมาใช้ทุนตอนนี้คนส่วนใหญ่คือใช้ทุนเสร็จก็จบ
บางคนเดี๋ยวนี้คนที่รู้จักหลายคนเขายอมที่จะเอาเงิน
แบบกู้เงินส่วนตัวคือแบบจ่าย คืนไป เลย มา คืน ไปเลย เพราะ ว่า วันนี้มัน อืม
มันรับผิดชอบไม่ไหว อืมแต่คือน้องน้องเองเขาก็บอกนะว่า
คือที่เขาลบทวิตเพราะว่ามันค่อนข้างจะถูกแชร์ไปเป็นในวงกว้าง
แล้วมันมีผลกระทบกับพี่หรือว่าสตาฟที่ทำงานที่โรงพยาบาลที่เขาทำอยู่
ซึ่งทุกคนคือน้องเขาบอกว่าแต่ทุกคนที่ร่วมงานกับเขาทุกคนคือน่ารักมาก
หรือไม่อยากให้มันไปกระทบกับเพื่อนร่วมงานเขาเขาก็เลยขอลบทวิตนั้นไป
เพราะบุคลากรที่เขาเวียนกันอยู่ในกะในวอร์ดเขาเห็นใจกันนะเพราะว่า
น้องเขาบอกนะว่าคือมันก็มีคนที่ทนได้และทนไม่ได้
น้องเขาอาจจะมีความอดทนไม่เพียงพอเองก็ได้เขาก็เลยทนไม่ไหวแล้วขอลาออก เอาง่ายๆไม่ต้องไกลเราไม่ต้องไปมองไกล
ถึงต่างจังหวัดนะ เรามองแค่โรงพยาบาลในกรุงเทพโรงพยาบาลรัฐในกรุงเทพอะ โอ้โหวันหนึ่ง น้องในฐานะตัวเองเป็นคนนอนดึกมาก เวลาค่ะ อืม คนไปนั่งรอกันแบบ มากมายเลยอะ ใช่ใช่ไปเอาคิวแต่ตีสามตีสี่
บางทีนัดเข้าไปอะ walk in ไปก็ไม่ได้ด้วยนะคะโทรไปก็คือไม่รับคลินิกนอกเวลาก็คือแบบติดต่ออะไรไม่ได้เลยอะ
เพราะเฉพาะแค่แบบคนไข้เก่าที่อยู่ที่แบบรักษากันอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่เพียงพอเลย
จะรับคนไข้ใหม่เข้าไปอีกก็คือแบบ ไม่พอเลยไม่ได้เลย มันไม่ทัน
เขาบอกว่าถึงวันเวลาที่เราจะต้องกระจายไม่ใช่เฉพาะกระจายความเจริญนะฮะ
วันนี้มันถึงเวลาที่กระจายสาธารณสุขไปให้ถึงบ้านเขาแล้วด้วย จริง
กระจายความเจริญทุกพวกเราพูดกันทุกคนจะพูดหมดกระจายความเจริญไม่ให้ไม่ให้เจริญไปกระจุก
แต่ขณะเดียวกันสาธารณสุขวันนี้คุณไป ลองไปดูตามโรงพยาบาลรัฐสิ
คือที่บอกว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยระบบสาธารณสุขบ้านเราอยู่ในติดอันดับ top top ต้นๆของโลกอะไรเงี้ย
ประชาชนบางคนเขาก็มองว่า เขาไม่รู้สึกแบบนั้น เขาไม่รู้สึกว่าเขาได้รับ เอ่อสวัสดิการหรือการดูแลที่มันที่มันบอกว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกขนาดนั้นและอย่าง เงี้ยอะหมอพยาบาลยิ่งช่วงโควิดเนี่ยเขาบอกว่าเอ้นี่พวกเบี้ยเลี้ยงค่าเสี่ยงภัยต่างๆช่วงนั้นเนี่ยได้กันครบทุกคนแล้วหรือยัง เออมันมีการดูแลอืมอ่า อืม เรื่องของแพทย์พยาบาลมากแค่ไหนเพราะว่า
ทำงานใช่ทุกคนทำงานหมดต่างอาชีพต่างหน้าที่

คุณผู้ชมส่งมาว่าหลานสาวเป็นหมอต่างจังหวัด

เวลาขึ้นเวรประจำวันเวลาได้

เจ็ดสิบคน เนี่ย มันมันไม่เพียงพอกับสิ่งที่ทำลงไป
คือมาเปิดคลินิกก็ได้เงินเยอะกว่าถูกต้องไหม
ให้เปิดคลินิกคิดทีอาฉีดเข็มทีละห้าร้อยก็ได้เงินเยอะกว่า
ไม่อย่างเดี๋ยวนี้หมอหลายคนก็เลือก

โรงพยาบาลถอนตัวออกจากเป็นประกันสังคม
ใช่ป่ะคะช่วงช่วงก่อนอันนี้ถอนตัวออกมาเยอะ
หมอหลายคนก็ถอนตัวออกจากการเป็นหมอประกันสังคม
แล้วไปอยู่แบบตามโรงพยาบาล

ตรวจคนไข้คนละกี่นาทีรู้ป่ะคะ

แล้วถามว่าคนเราจะเลือกทำแบบนั้นต่อไปไหม
ถูกไหมอันนี้เอาแบบชัดเจนตรงอะคือเขามองว่ามันมันพังทั้งสุขภาพร่างกาย
คือไม่ได้หลับไม่ได้นอนทำงานทำงานทำงาน

ฝั่งของญาติของคนป่วยแบกรับทุกอย่างเลยอะไรอย่างนี้
เหมือนพยาบาลส่วนใหญ่เขาบอกทุกวันนี้มันเลี้ยงเด็ก
เลี้ยงผู้ใหญ่ตามบ้านหรืออะไรอย่างนี้

โอเคพักกันสักครู่ฮะ

เขาบอกหูมีเรื่องเล่านะ
คุณแจ็คใช่ไหม คุณแจ็คเขามาจัดอยู่นะครับ ค่ะใช่
ปรากฏว่ามันมีเรื่องเล่า
ลืออาถรรพ์ห้องเช่า

จุดคลายแม็กซ์อยู่ที่ว่าดับปริศนาศพที่
สาม แล้วก็เขียนสั่งลาสลดบอกโอ้ยอยู่ยังไงเจอผีทุกคืน
คือผู้สื่อข่าวรายงานจากที่ระยองนะฮะ
ว่าได้รับแจ้งพบศพผู้เสียชีวิตเนี่ย
ภายในห้องเช่าที่ตำบลเชิงเนิน
อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
จึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลจังหวัดระยอง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลเนี่ยนะฮะ
ปรากฏเดินทางไปตรวจสอบ
ก็เอาบ้านเลขที่ไหม
ห้องหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดไงนะแม่
พบกลิ่นเหม็นเน่าขอโทษนะฮะ

ปรากฏพบผู้ชายเนี่ยนอนตายขึ้นอืดจนน้ำ
ขอใช้คำว่าสภาพไม่ดีแล้วอะเต็มพื้นเลย
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวันแล้ว
ก่อนที่จะนำศพเนี่ยไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลระยอง
จากการตรวจสอบภายในห้องทราบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยชื่อนายยาม
รวมถึงยังพบไดอารี่ของผู้เสียชีวิตฮะปรากฏว่า
เนี่ยคุณดูสิ ไดอารี่เนี่ยแหละ บอกอยู่ยังไง
ผีเต็มห้องทุกคืน ที่ผมอยู่เนี่ย เป็นที่วัดเก่า
เจ้าที่แรงไม่รู้ว่าทำบุญให้เขาบ้างหรือเปล่า
เขามาเล่นงานผมกรรมของผมจริง
พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
หาว่าผมเพี้ยนเคยพยายามพูดแล้วนะ
ผมไม่รู้จะทำยังไงมันทรมานเหลือเกิน
อยู่เต็มห้องไปหมดหมายถึงผีนะอยู่เต็มห้องไปหมด
จากนี้ปุ๊บภายในห้องคุณดูสิ
เราก็ไม่รู้เนื่องจากตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วถูกต้องไหมครับ
ภายนอกมีการเขียนตัวหนังสือไว้บนผนัง
รักกันไว้เถิดใครมาอยู่ห้องนี้ขอให้ร่มเย็นเป็นสุข
ไม่เหมือนพี่ก็เหมือนพี่
ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง
อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกันเลย
ผมไม่โกรธใครหรอกอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
แล้วยังมีการเขียนบันทึกความเจ็บป่วยฮะ
ก็มีความเจ็บปวดที่สุดแสนทรมานเอาไว้ด้วย

โอ้โหทำไมเขาป่วยเยอะขนาดนี้มีโรคประจำตัวเยอะเลย
ดูดิ เขาจดไว้ก่อนเขาตายหมดเลยนะ เกือบยี่สิบโรคอะ

หวานความดันตาเสื่อมไตเสื่อมเข่าเสื่อม
สมองเสื่อมอัลไซเมอร์
อะไรโตต่อมลูกหมากโตท้องผูก
ปัสสาวะไหลตลอด

สะเก็ดเงินกระดูกทับเส้นนอนไม่หลับปวดหัว
โอ้โห เข้าหาหมอหรือยังคะเนี่ย
ก็เนี่ยเขาบอกไปโรงพยาบาล อืมเนี่ยเห็นป่ะ

ไปอะไรมีโรงพยาบาลอะไร

ปรากฏว่าหัวหน้ากู้ภัยสว่างพรกุศล

จากการตรวจสอบเนี่ยห้องที่พบผู้เสียชีวิตเนี่ย

มีแบบว่าผูกคอตายก็มี
ป่วยเป็นโรคประจำตัวก็มี

ทำไมเป็นห้องนี้เป็นศพที่สามแล้ว

เขาบันทึกไว้หมดเลยนะว่าสิ่งที่เขาเจอกันคือเขาพยายามไปเล่าให้ทุกคนฟังทุกคนบอกเพี้ยนหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
แต่ปรากฏสิ่งหนึ่งคือการบันทึกฮะ หรือบางคนบอกอาจจะมีอาการหลอนหรือเปล่าหลอนจากไม่ใช่หลอนยาหลอนจากพิษป่วยหรือเปล่า
จากโรคภัยไข้เจ็บถูกเขาเป็นอัลไซเมอร์แต่เขาก็จะบันทึกของเขาผมไม่โกรธใครหรอกอะไรจะเกิดก็ตอน เป็นอัลไซเมอร์ด้วย
ดูสิ เป็นดีเจ นะฮะ ปรากฏว่าแต่หลังจากนั้นปุ๊บ เพลงคู่ นกเขาคู่รัก
กู้ภัยบอกโอ้ห้องเนี้ย ศพที่สามแล้ว แล้วหลังจากนี้ใครจะไปอยู่ล่ะอืม
หมอปลาตอนนี้มีใครบ้างนะที่แบบต้องไปอาจารย์โอเล่มีใครบ้างนะที่ที่แบบ
ปราบปราบมีใครบ้าง ขุนกวีศรีสยามไงแต่ขุนกวีไม่เห็นเคยออกไปนอกสำนักนะ
มีแต่คนไปหาเขา ถูกป่ะ
เนี้ยถึงเวลาจะต้องไปดูหน่อยเพราะอันนี้คือศพที่สามเขาบอกเป็นศพที่สามก็คือศพแรกผูกคอตายศพที่สองป่วยตายแล้วศพที่สามคาดว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัวรอหมอชันสูตรอีกครั้งหนึ่ง เนาะ อืม อ่าแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย นะคะ ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวต้องบอกว่าบรรยากาศที่คุณลิซ่าไปเที่ยวอยุธยานั้น
ทำให้ร้านเช่าชุดไทยเอ่ยร้านขายผ้านุ่งผ้าสิ้นต่างนานาขายดีแบบถล่มทลายจริงนะคะ
คือผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าบรรยากาศที่โบราณสถานวัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็พบว่านักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวกันตลอดทั้งวันนะคะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ
หลายคนก็คือตั้งใจสวมใส่ชุดไทยไปเที่ยวชมโบราณสถานรวมถึงมีการถ่ายภาพตามเส้นทางของน้องลิซ่าเลยค่ะ
ทำให้บรรดาร้านค้าต่างที่ให้เช่าชุดไทยบริเวณตรงข้ามกับโบราณสถานโอ้โหบอกเลยว่าคึกคักค่ะ
คนเข้าไปใช้บริการเช่าชุดไทยกันมากขึ้นกว่าปกติเลยไปสอบถามคุณน้อยหนาคนนี้อายุสามสิบเอ็ดปี
แกรม แล้วก็มีการถ่ายรูปท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นกระแสให้ชุดไทยกับผ้าสิ้นกลับมาคึกครั้งอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
โดยการเช่าชุดนะคะเขาจะเช่าชุดเนี่ยถ้าเป็นชุดเด็กก็คือหนึ่งร้อยบาทส่วนผู้ใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นที่สองร้อยบาทไปจนถึงสามร้อยบาทด้วยกัน
แล้วก็ผู้สื่อข่าวเองเขามีการเดินทางไปที่ร้านชานเรือนอันนี้เป็นผ้านุ่งของที่น้องลิซ่าใส่เลยนะคะ
ก็อยู่ที่ตลาดผ้านาขาเทศบาลตำบลนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีใช่ ใช่ของคุณแม่ของเดียน่า ของเพื่อนนางใช่ไหมล่ะ ของ เดียน่า
คือต้องบอกว่าตลาดผ้านาขาเนี่ยเป็นตลาดจำหน่ายผ้าไทยที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ก็ไปพบกับนางสุวิมลชัยวงศ์นะคะก็เป็นเจ้าของร้าน
ซึ่งก็เป็นคุณแม่ของน้องเดียน่าฟรีโป้ด้วย ก็มีการเปิดเผยบอกว่าเปิดร้านจำหน่ายผ้าไทยมาเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้ว
โดยคุณยายเขาจะมีการทอผ้านะคะผ้าไทยทั้งผ้าไหมผ้ามัดหมี่ผ้าหมี่ขิด
ผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโครนโดยที่ร้านเนี่ยจะเป็นผ้าแบบทอมือ
เรียกว่าเป็นงานแฮนดเมดทั้งหมดเลยซึ่งเดียน่าเองเนี่ยรู้จักกับลิซ่าเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการใหม่
เพราะว่าสองคนนี้เขาไปเรียนร้องเพลงด้วยกันก็คบกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะนะคะ
น้องเดียน่าเนี่ยโทรมาบอกว่าจะไปเที่ยววัดที่อายุทยากับเพื่อนหลายคน
อยากให้แม่เนี่ยช่วยตัดผ้าถุงไทยมาให้เพื่อนใส่ไปวัดหน่อยแม่ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยตัดส่งไปให้หลายลายหลายสีค่ะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคนลายขอนาคนะคะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานโดยลิซ่าเขาเลือกใส่ผ้าลายนี้ แม่บอกว่ารู้สึกดีใจมากที่น้องลิซ่าใส่ผ้าถุง
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าน้องจะใส่พอน้องเลือกใส่ก็ดีใจมากเพราะว่าน้องเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ยังไงก็แล้วแต่ค่ะหลังจากที่น้องลิซ่าใส่ผ้าถุงไปปั๊บ

โห ตอนนี้ที่ร้านแม่แม่บอกว่าหมดทุกอย่างนะคะขาย จะเหลือเหรอคะ

ดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะได้ผ้าเนี่ย
โดยลูกค้าจะต้องรอประมาณหนึ่งเดือน

ต้องใช้เวลาก็เป็นผ้าถุงผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโคนที่น้องลิซ่าใส่ ลายขอหน้า สวยสวย

สวยตั้งหลายอันคือไม่ได้เห็นหลายคนก็เอามาใส่ประยุกต์กันกัน
เหมือนของยายแหวนปวริสาแหวนปวริสานี่คือไปเหมาไป
เหมาผ้าไหมของคนไทยแล้วมาตัดเป็นกระเป๋าอะไรอย่างนี้เลยนะ

มีคนเห็นใส่นะกางเกงช้างเนอะยังเห็น
กางเกงช้างไงคุณมาดามแป้งก็ใส่
กางเกงช้างกลายเป็นเทรนด์ของคนเกาหลีญี่ปุ่น
ใช่ต่างชาติก็จะได้ใส่ตามด้วยอะไรอย่างนี้
เหมือนเวลาเราไปเกาหลีเราต้องใส่ชุดฮันบกเขาไง

เขาเรียกว่าประวัติวัดต่างที่ลิซ่าไปเยือน

คือเอาง่ายขนาดครั้งหนึ่งแค่บุภเพสันนิวาส

ทำให้กระแสการท่องเที่ยวลุกขึ้นมาได้ขนาดนั้น แล้วถ้าวันหนึ่งเราทำ ใช่
อันนี้คิดกันเองของในมนุษย์คอนเทนต์อย่างพวกเรานะ ถ้าวันหนึ่งเราทำคอนเทนต์แล้วมีคนดูได้เท่าลิซ่าเนี่ย
เนาะ ทัวคิดดูประเทศไทยเรามีเหรอจะไม่ดัง ไม่มันก็เหมือนกับที่เกาหลีเขาส่งออกไอดอล
ส่งออกนักร้องส่งกับอุตสาหกรรมซีรีส์เขาไง เหมือนวันหนึ่งอะ
เราย้อนกลับไปแดจังกึมได้ไหมล่ะที่ทำให้อาหารนี้อาหารเกาหลีอ่ะ
ที่เป็นแป้งแป้งห่อหลายหลายอย่างกลายทุกคนอยากกินหมดเลยจำได้ป่ะ
แดจังกึมแค่อันเดียวที่ตอนนั้นออกช่องสามอะ ทำไมแบบว่ามันปลุกกระแสขนาดแค่ในประเทศไทยเราอะ
ของเมืองไทยเราก็ดังหลายอย่างแต่เวลาคนเขามามันไม่ค่อยฟีเวอร์อะไรแบบบางอย่างอะ
มันอยู่ที่ว่าการนำเสนอไง ถ้า สนุกกันเองจัดอีเวนต์สนุกกันเองก็อยู่แค่นั้นแหละ การ โปรโมทด้วย
โปรโมทการสนับสนุนด้วยเพราะว่าอย่างเกาหลีนี่เขาลงทุนในอุตสาหกรรมนี้เลย
ลงทุนเยอะมากด้วยอืม ใช่ป่ะถึงเวลาอย่างที่แบบว่า
ภาครัฐจะหันกลับมามองพวกเราฮะโอเคเบรกเนาะ เอา
เขาบอกมีประเด็นมาให้แฟนแฟนได้รุ้นความสัมพันธ์กันอีกแล้วอืม
หลังได้ข้อมูลจากป้าข้างบ้านว่าวันก่อนขนาดกำลังเดินเล่นอยู่ที่ห้างดังห้างหนึ่ง
ช่วงวันหยุดเนาะวันหยุดยาวเพลินเพลิน
สายตาก็ไปสะดุดเห็นนางเอกสาวตาสวยตาคมช่องดัง ที่โดนจับจิ้นกับพระเอกร่วมช่อง
เดินจุงมือถือแขนกันอย่างสนิทกับนักร้องสาวหล่อหน้าใส
ที่กำลังฮอตในขณะนี้ ใครอะ นักร้องก่อนอะ นักร้อง งานนี้ก็เลยสาวหล่อ
นักร้องสาวหล่อไม่ใช่ผู้ชายนักร้องสาวหล่อ
ที่กำลังฮอตอยู่ในตอนนี้ ฮอตในตอนนี้
เขาบอกว่าต่อมเผือกทำงานหนักมากเพราะอยากรู้เห็นขึ้นมาเลยว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ของคู่นี้เป็นยังไงกันแน่
เพราะดูแล้วเป็นโมเมนต์ของคู่รักมากกว่าจะเป็นเพื่อน
ยิ้มอะ มันรู้อะ แต่ยังไงก็ต้องรอฟังแต่ นางเอกตาสวยคนดัง
นางเอกก็ตาสวยหลายเกือบทุกคนไหมนางเอกอะเอาจริง เดี๋ยวนี้มีนักร้องคนนั้นหล่อๆเชื่อเลยว่ามีคนหนึ่งหล่อเลย
หล่อเป็นผู้ชายเลยอะ ใช่ดังดังในติ๊กต๊อกอะคนนั้นหล่อมากหล่อแบบ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ถ่ายกับพี่โรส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
ฟินหมด เออ แต่ไม่ใช่คนที่ไปคุยกับอะไร อ้าวเหรอ ทั้งทั้งสองคนเลยเหรอคะ
ไม่รู้อะ ใช่เหรอแม่ไม่พูดไปเรื่อยนะ
ร้องสาวหล่อมีอยู่นั่นที่ตอนนี้ดังอยู่
ดังเออที่ดังก็นึกถึงคนนึง
ก็นึกถึงคนนึงแต่เขาตัดผมมาเหรอ?

ใช่ป่ะเปิดดูเพราะว่ารถเมย์เห็นอยู่ก่อนหน้านี้รถ
คือตัดตัดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตัดสั้นกรุดขนาดนั้นถูกไหม

ถ้าคนนี้คือตอนนี้เขาดังแบบเขาดังมาสักพักแล้ว
แล้วคนก็ติดตามเขาเยอะเพราะเขาน่ารักเวลาเขาร้องเพลงเท่

คนนี้นะไม่รู้แต่ว่าไม่รู้นางเอกคือคนไหนใช่คนนี้หรือเปล่า

ไงคนถามรถเมย์ไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า

แต่น้องเขาชื่อซาร่าเราเห็นแล้วเราก็ชอบเขาน่ารักมากคนนี้

เขาดูมีเสน่ห์เวลาเขาร้องเพลงเวลาเขาพูดอะไรอย่างนี้

นี่เห็นเขาครั้งแรกจากในติ๊กต๊อกเหมือนกัน

จี้ลองดูเขาตัดผมรถเมย์จำได้สักพักแล้วด้วย
แต่เขาตัดมา ตัดมาพักนึงแล้วแล้วผมเริ่มยาวแล้ว ใช่ไหม
ตามตามดูน้องเหมือนเป็นแฟนคลับ แต่ แต่ผมเริ่มยาวแล้ว ไม่เคยเห็น เป็นแฟนคลับหนัก
เขามีเสน่ห์ใช่แล้วเสียงเขาแบบเสียงสะกดมาก

หมอปลาจะไปดูให้คืนนี้เที่ยงคืนมั้ง
จะได้รู้ไง ขอให้คุณภาคภูมิตัดออกมาออกรายการเราหน่อยจะ

กับยาย่านิดนึงค่ะคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นเนอะ
ก็มีการบอกว่าลงภาพที่เป็นการขอแต่งงานมาหลายคน
ก็คือกรี๊ดหนักมากแล้วก็ฟินหนักมาก
เพราะว่ารอคอยคู่นี้จริง
สิบสองปีนะคะกับการคบหากัน
ทีนี้หลายคนไปโฟกัสแหวนค่ะ

โดยเป็นแหวนเพชรที่ณเดชน์เนี่ยสั่งทำเพื่อขอยายา
เขาบอกว่าประมาณสิบสองกราดค่ะ
ซึ่งก็หมายถึงความรักสิบสองปีที่มีให้กัน
ซึ่งเรื่องราคานี้คือเขาบอกเลยว่าคาดว่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านแน่นอน
ก็สิบสองกะรัตนะครับ
ซึ่งแม่ปลานะคะคุณแม่ของสาวยายาเอง
บอกว่าหมอม้ากับป๊าดีใจและยินดีกับลูกทั้งสองคน

แล้วก็ได้เห็นพวกหนูทั้งสองคนมีความสุข
มันคือสิ่งที่ป๊าและหม่าม้าอยากเห็นที่สุด
มะม้ากับป๊ารักลูกทั้งสองคนนะคะจะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนในทุกเรื่อง
คือเม็ดเท่านิ้วยายา นี่แหละนี่แหละ ด้วย แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งและอีก
หลายคนก็ร่วมรุ้นกันมานาน ลุ้นมาก ถูกสิบสองปีเนาะ
สุดยอดจริงอะ สามสิบกันนะเขาก็ถึงเวลาเนาะมีครอบ
โออะเนาะที่รุ่นเขาจริง ใช่ไหม ใช่ใช่มีอีกไหมอะก็แก๊งแก๊งเขามีใครอีกป่ะคะ เออ ใช่บอย พี่บอยปกรณ์ บอยปก
ตอนนี้มันรุ่นพี่เยอะแล้ว อ๋อนั่นคือรุ่นพี่ พี่บอยพี่เกรส
โป๊ปอีกใช่ถ้าเป็นแบบรุ่นพี่หน่อย

หนูเราช่วยดูหนังหน้าเราด้วยนะลูกกับหนังหน้าพวกเขาเนาะ

แล้วก็คบกันตั้งนานแม่แก่เขาอีกไม่อยู่วงการมานานแล้วนะ เขาเรียก
เขาอยู่กันแม่คือสามสิบแล้วนะ
โอเคไปพักสักครู่นึงคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาค่ะ
สามสิบแล้วไม่วงการเนี่ย

เขาก็จะเปิดเผยมานะว่าใครสัญญาอยู่แบบไหนยังไง
เขาบอกว่ารายงานประจำไตรมาสสองศูนย์สองสามเดือนสามเนี่ย
มันเป็นข้อผิดพลาดของระบบแต่ว่า

แต่ก็กำลังร่วมมือกันกับกิจกรรมอื่นเช่นโฆษณาผ่านสัญญาแยกต่างหาก
ก็วางแผนที่จะหารือเกี่ยวกับสัญญาเพิ่มเติม
และถ้ากลับมาทำกิจกรรมเพลงอีกครั้งเนี่ย

เพราะว่าคือตอนนี้คือเขาไม่ได้อยู่ในสัญญาค่ายแล้วไง

ซึ่งจริงเหมือนก่อนอันนี้ก็เห็นมีบางวง
เป็นสมาชิกของบางคนที่บอกว่าสัญญาพิเศษมันมันเหมือนในแง่ข้อตกลงแล้วเขายังไม่ค่อยแฮปปี้กันหรือ
อะไรอย่างนี้อันนี้ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูว่าจะยังไง
จะเป็นงานในนามส่วนตัวเขาหรือเปล่า
โอทีดากอนเป็นบุคคลพอจัสตินบีเวอร์เลยนะ

ณตอนนั้นคู่กันมาเลยจีดากอนฝั่งเอเชีย
แบบเขาหยิบ ใส่เสื้อผ้าอะไรก็
ชาแนลต้องออกไปร่วมงานตอนนั้นจริง
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาตินะฮะ

สวัสดีจ้ะ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา